คือเมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้ว่านโรงศักดิ์ที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับเหตุการณ์เหมืองแร่ถล่มที่ชิลี
ค่ะ บอกว่าอันนี้คนก็พูดถึงกันแต่ท่านบอกว่ามันไม่เหมือนกันมันมีความต่างในความเหมือนไง
โอ้โหถ้าเราจะเจาะของเรามันใช้เวลานานมากท่านบอกแบบเนี้ย เดี๋ยวลองดูนะฮะ
เดี๋ยวใช้การอธิบายเป็นอิเมอร์ซีฟกราฟิกดีกว่าจะได้เห็นภาพกันชัดนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าวันนี้สองสัปดาห์เต็มแล้วครับถ้าที่ทั้งสิบสามชีวิตติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับสิบสี่วันสิบสี่คืนไม่ใช่เรื่องน่าสนุก
ในการอยู่ในถ้ำแบบนี้ด้วยสภาพของสิ่งต่างที่มีปัญหาอุปสรรคนะฮะ
นับประการแต่เราก็ต้องยอมรับว่าการช่วยเหลือออกมามันยากจริงนะครับ
มีการเปรียบเทียบกันนะครับว่าถ้าเราไม่ลุยน้ำ ไม่ฝ่าโครนไม่ออกมาทางปากถ้ำ
ที่แบบว่าต้องรอน้ำลดอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยขึ้นข้างบนได้ไหม
เจาะปล่องเจาะโพรงแล้วก็ขึ้นทางข้างบนด้านผนังถ้ำด้านบน
อุปสรรคปัญหามันมีครับเพราะว่ามีการเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเหตุการณ์เหมืองแร่ทองแดงถล่มนะครับเป็นเหมืองแร่ที่อยู่ที่กลางทะเลทราย
อาตากามาในเมืองซานโฮเซของชิลีนะครับ
ตอนนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ มีคนงานติดอยู่ในเหมืองแร่ทั้งหมดเนี่ย
สามสิบสาม คนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ติดอยู่หกสิบกว่าวันถึงช่วยออกมาได้
ทีนี้มันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายที่บ้านเราณขณะนี้อย่างไร
เหตุการณ์ของเขาตั้งแต่ปีห้าสามแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ว่าสิ่งที่มันทั้งเหมือนและต่างนั้นมันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
เราดูเรื่องของสภาพความสูงของพื้นที่ก่อนถ้าเกิดจะต้องขุดโพรงเจาะปล่องกันจริงเนี่ย
มันจะขนาดไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับดูตรงนี้ครับ
เอาเรื่องของการขุดการเจาะก่อน ถ้าเหตุการณ์ที่ชิลีเนี่ยที่เหมืองถล่มนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่าจากพื้นผิวดินนะนับจากพื้นผิวดินเพราะว่าเขาเป็นเหมืองแร่อยู่ด้านล่างนะครับ
เมืองถล่มมีคนงานติดอยู่ข้างล่างสามสิบสามคนจากผิวดินลงมาข้างล่าง จุดที่เขาอยู่เจ็ดร้อยเมตร
ลึกเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ส่วนถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ผนังถ้ำด้านบนลงมาจุดเนินนมสาวที่ทั้งสิบสามชีวิตอยู่นะครับหกร้อยเมตร
หกร้อยเมตรนี่ไม่น้อยนะฮะตึกใบหยกสองตึกเอามาเรียงต่อกันนะครับ
หกร้อย เมตรนี่คือเรื่องของความลึกความสูงของการจะต้องเจาะปล่องเจาะโพรงเพื่อที่จะหาทางนำขึ้นไปนะครับ
ทีนี้มาดูกันว่าความยากง่ายของปฏิบัติการเนี่ยมันเป็นยังไง
เพราะว่าตอนที่คนงานสามสิบสามคนที่ชิลีติดอยู่ใต้เหมืองตอนที่เหมืองถล่มเนี่ย
เขาส่งสัญญาณออกมาผ่านทางท่ออากาศฮะคือเมืองถล่มแต่เมืองเขาอยู่ใต้ดินเขามีท่ออากาศของเขาอยู่เขาเขียนเขียนบอกว่าเขาอยู่ตรงไหน
แล้วมีทีมกู้ภัยไปเจอเศษกระดาษที่เขาเขียนเนี่ยว่าอ๋อเขาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงจุดที่เป็นพื้นที่หลบภัยที่เหมืองเขาสร้างเอาไว้
นั่นเท่ากับว่าชัดที่พิกัด มีแผนที่ของเหมืองอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว มีพิกัดชัดเจนว่าทั้งหมดหลบอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นปฏิบัติการด้านบนเริ่มทำงานทันที ระดมความช่วยเหลือจากนานาชาติด้วยเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ และปฏิบัติการแรกก็คือการขุดนะฮะขุดเจาะปล่องเจาะโพรงลงไปที่ด้านล่างของเหมือง

การที่สองเขาเริ่มต่อทันทีครับ เจาะรูขนาด สามสิบสามเซนติเมตรที่เจาะในครั้งแรกเขาขยายนะฮะเป็น เจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ยฮะกว้างขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ ระหว่างขยายเจาะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยฮะลงมาเนี่ยเศษหินเศษปูนเศษดินเศษทรายมันก็ต้องกองลงมาข้างล่าง คนงานเหมืองที่อยู่ด้านล่างเขาเป็นเหมืองแร่

อยู่รอบแคปซูลเลยนะครับเป็นล้อที่เป็นเกราะป้องกันแคปซูลลดแรงกระแทกเวลาที่จะลำเลียงขึ้นไปนะฮะแคปซูลภายในมีระบบสื่อสารไร้สายมีถังอากาศอัดความดันสำรองเอาไว้ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นระหว่างที่ลำเลียงขึ้นไปแล้วแคปซูลไม่สามารถทำงานได้ผู้ที่อยู่ข้างในสามารถกดปุ่มแล้วก็ปล่อยแคปซูลค่อยๆเลื่อนลงมายังอุโมงค์ข้างล่างได้อย่างช้าๆแต่เอาเป็นว่าถ้าไม่มีปัญหาอุปสรรคนะครับ

ถล่ม สภาพของพื้นที่เป็นหินอัคนีมีความแข็งแรงทนทานโครงสร้างจะขุดจะเจาะอะไรยังไงก็ได้แต่ที่ถ้ำหลวงของไทยเนี่ยเป็นหินปูนขุดเจาะขนาดนั้นทำแบบนั้นได้ไหมผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการประเมินแล้วนะครับบอกว่าเรื่องการขุดการเจาะหินปูนหินอัคนีไม่ได้เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคอุปสรรคณขณะนี้ก็คือว่า เราไม่รู้พิกัดที่

เนินนมสาวที่อยู่เนี่ยถัดจากหาดพัทยามาแล้วหนีน้ำมาแล้ว
ถ้ามีฝนตกเข้ามาอีกแล้วน้ำไปถึงตรงนั้น
พื้นที่การอยู่ตรงจุดเนินนมสาวก็จะลดน้อยลง
เดี๋ยวเราลองใช้กราฟิกเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่า
พื้นที่ของสิบสามชีวิตที่อยู่ในขณะนี้เป็นอย่างไร
นี่คือจุดเนินนมสาวที่ทั้งหมดอยู่โดยเนื้อที่แล้วประมาณสามสิบตารางเมตร
ตารางเมตรเปรียบเทียบแบบนี้ดีกว่าครับเทียบกับตู้โดยสารรถไฟ
ตู้โดยสารรถไฟเนี่ยมีขนาดมาตรฐานความกว้าง สองจุดเก้า เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร
มีเนื้อที่โดยรวมประมาณ เจ็ดสิบสองจุดห้า ตารางเมตร
ดังนั้นจุดเนินนมสาวที่ทั้งสิบสามชีวิตอยู่นั้นมีเนื้อที่ก็คือเกือบครึ่งหนึ่งของตู้โดยสารรถไฟ
แล้วถ้าฝนตกลงมาอีกนะครับมีน้ำเพิ่มเติมในถ้ำจนล้นไปถึงจุดที่ทั้งสิบสามคนอยู่
มันอาจจะลดลงพื้นที่อาจจะลดลงไปอีกเหลือสิบตารางเมตรนะ
เท่ากับว่าเหลือพื้นที่แค่หนึ่งในสามของตู้โดยสารรถไฟเท่านั้น
พื้นที่จะเหลือน้อยมากสำหรับคนสิบสามคนที่จะอยู่
ดังนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ
ก็คือทำอย่างไรไม่ให้น้ำไปเติมที่บริเวณโถงสามไปยังเนินนมสาว
ที่นอกจากพื้นที่จะมีโขดหินช่องทางแคบบางช่วงก็ยังมีความกว้างไม่ถึงหนึ่งเมตร
ยังมีน้ำลึกสูงอีกกว่าห้าเมตร
ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งกันสูบน้ำปิดตาน้ำเจาะบ่อน้ำบาดานอีกสามจุดที่นอกถ้ำนะครับ
ห่างจากถ้ำไปสามสิบเมตรแต่ละบ่อก็ห่างกันห้าเมตรเพื่อระบายน้ำจากใต้ดิน
ก็ถือว่าจะช่วยลดระดับของน้ำไม่ให้เข้าไปในถ้ำ
ก็อย่างที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากรมอุตุคาดว่าฝนจะตกลงมาทั้งสัปดาห์นะฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญณขณะนี้ก็คือว่าถ้าจะออกทางด้านล่างทางปากถ้ำ
ฝ่าฟันน้ำฝ่าฟันอุปสรรคความยากลำบากของสภาพถ้ำ
และแข่งกับเวลาที่ฝนจะตกแล้วน้ำจะเติมเข้ามา
ถ้าจะออกทางด้านบนปัญหาอุปสรรคก็คือว่า
เรารู้ว่าทั้งหมดอยู่ที่จุดเนินนมสาวครับคุณเขียนมาสอน
แต่จุดเนินนมสาวมันตรงกับข้างบนตรงไหน
จะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเอาอุปกรณ์ไปวางตรงไหนแล้วเจาะลงมาแล้วตรงกันพอดี
แล้วขึ้นไปได้อย่างง่ายและตรงจุดที่สุด